เดี๋ยวจะพาทุกคนไปที่จังหวัดพิจิตรกัน
ไปพิสูจน์ความเชื่อความขลังความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเหลือค่ะ
จะเป็นยังไงขลังขนาดไหนศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนเนี่ยไปดูกัน
ทา ถ้าคุณศรัทธานะรับรองสิ่งอันนั้นที่คุณขออะไรเนี่ยได้อย่างคำ ปาฏิหาริย์เลย

ความศักดิ์สิทธิ์ ผม รอดตายก็หลวงพ่อ
หลวงพ่อเหลือแห่งจังหวัดพิจิตร

ทรงฤทธานุภาพหรือหลวงพ่อเหลือองค์นี้
ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์ของวัดหงษ์ตำบลย่านยาวอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร
เป็นตำนานแห่งการขอได้ไหว้รับ
ใครไปบนบานสารกล่าวมักสมปรารถนาแทบทุกราย
บุคคลทั่วไปที่ เดินทางมาก็บนบานศาลกล่าว
แล้วก็ได้รับความสมหวังอย่างที่ตั้งใจกันมากมาย
ในเรื่องต่างๆ เช่น การทำมาค้าขายธุรกิจ
ความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการศึกษาหน้าที่การงานต่างๆ
เหตุของพลังศรัทธาอันแรงกล้าเหล่านี้

ติเหตุ ตกตกต้นไม้ กระดูกหลังหัก บนหลวงพ่อเขาไว้ว่าหลวงพ่อช่วยให้ลูก อย่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะให้ลูกสุขภาพแข็งแรง แล้วลูกจะมา อุทิศตัวถวายต้นไม้กับวัดโขง ทุกวันนี้ก็ยังถวายต้นไม้กับวัดโขงอยู่ตลอดเพราะผูกพัน
ทำกุฏิหลังเนี้ยหล่นหัวทิ่มลงมา
คำบอกคุณพ่อช่วยลูกด้วยหัวทิ่มลงมาแล้ว กระโดดขึ้นได้
ไม่เป็นไรเลยเจ้าอาวาสบอกให้ผมไปแลกทะเลผมบอกไม่เป็นไร
แต่นี่รุ่นกิ่ง หลวงพ่อเหลือแต่เป็นกิ่ง
เนี่ยหาไม่ได้แล้ว
ผม รอดตายก็หลวงพ่อเหลือนี่แหละ
ความศักดิ์สิทธิ์จะไปอยู่ตรงไหนหลวงพ่อเหลือคุ้มครองหมด
แม้แต่จะพกไปรถคว่ำรถอะไรแต่ตัวเองไม่เป็นไร
ความปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อนี่สุดยอดบอกได้เลยว่าสุดยอด

นี่หลวงพ่อเหลือ เจ้าอาวาสให้พี่เป็นของขวัญวันศุกร์
เยอะแยะเลยค่ะนักหนาอยู่ที่บ้านเป็นกล่องกล่อง
เชิญสัมผัสตำนานความขลังของหลวงพ่อเหลือเหล่านี้
ด้วยตัวคุณเองที่วัดหงส์ตำบลย่านยาวอำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร
แล้วคุณจะรู้ว่าความศักดิ์สิทธิ์นั้นมีอยู่จริง
เป็นความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านแถวนั้น
ที่มีต่อหลวงพ่อเหลือก็เป็นความเชื่อกันนะ
แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่ศักดิ์สิทธิ์จริง
ใครไปจังหวัดพิจิตรก็อย่าลืมนะ
ไปกราบไหว้ไปสักการะหลวงพ่อเหลือด้วย
ผมว่าการเข้าไปสการะไปกราบไหว้ไปทำบุญก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วล่ะ
แต่เรื่องของความเชื่อก็ว่ากันไปนะครับ